โอ้โหจะแซ่บในราคาประหยัดแบบนี้ถูกใจจริง
กระบือจังหวัดกำแพงเพชร คุณดูค่ะวัตถุดิบของเขาสดสด
ใหม่ชิ้นใหญ่โตมีทั้งยำปูม้ายำแซลมอน
กุ้งสดยำปลาหมึกยำหอยแครงรวมถึงยำไข่เค็ม
ไข่เยี่ยวม้ามีหมดเลยคุณอยากได้อะไรนะจ๊ะสั่งได้
และที่สำคัญนะคะน้ำยำของเขานี่แหละสูตรเด็ดจริง
ราดลงไปในยำที่คุณชอบแล้วก็ควักเงินมาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ละจานที่ให้มานะคะบอกเลยว่าจุกแน่น
รับรองเลยว่ากินแล้วอิ่มอร่อยแน่นอน
ไปถามเจ้าของร้านคือคุณปาริชาติอินทเสนนะคะ
ที่บอกว่าพี่เขาใจดีมากจริงเพราะเขาเห็นถึงเรื่องของเศรษฐกิจแบบนี้
เขาบอกถ้าขายแพงไปก็ไม่มีคนที่เขาจะสามารถซื้อได้บ่อย
อะไรช่วยได้ก็ช่วยกันก็เลยคิดขายยำยี่สิบบาท
ที่ทำให้คนในใจได้สบาย
ถึงราคาจะถูกนะแต่คุณปาริชาติเจ้าของร้านก็การันตีว่า
ลูกค้าเนี่ยจะต้องได้กินของอร่อยและมีคุณภาพ
วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดี
แล้วคุณปาริชาติเองก็ต้องไปเลือกซื้อจากตลาดด้วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
อาหารทะเลมันต้องสดใหม่ถูกไหม
มีกลิ่นคาวนะแล้วก็ต้องสะอาดจริง
เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ โอ้โห แซ่บซีดจริงๆพริกกี่เม็ดก็ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าน่าจะแซ่บพอสมควร ใครอยากจะไปพิสูจน์ความแซ่บด้วยตัวเองนะคะก็ไป นี่นี่น้ำยำโอ้โห ครับ เนาะ
กันที่กำแพงเพชรนะร้านเขาเปิดขายตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มทุกวัน
บาทก็สามารถแซ่บได้ด้วยจ้า
จะบอกแบบนี้ว่าร้านแบบนี้ที่ขายแบบจานละยี่สิบบาทมันมีมากมายหลายที่นะ

มันดีตรงที่ว่าได้ทานเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยแต่ได้

บางคนบอกว่าอยากทานเยอะอยากทานหลายแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้เลือกลองทานกันดูนะคะ